เหตุการณ์ฆ่ายกครัวสามศพที่กระบี่นะฮะ
เจ้าของบ้านเป็นคนรับซื้อยางพารา

จู่เขานั่งดูทีวีกันสามคนพ่อแม่ลูก
แต่ว่าเป็นลูกของภรรยาเก่านะฮะ
จู่เจ้าของบ้านเนี่ยเอาปืนไล่ยิงภรรยาก่อน

แล้วก็ยิงตัวเองตายตามเป็นศพที่สาม
แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์นี่คือหลานวัยสิบขวบ

เด็กสิบขวบเห็นภาพทั้งหมดก็ตกใจนะคะ

ตัวเองถูกเขาเรียกเป็นลุงใช่ไหม
ถูกลุงเอาปืนไล่ให้ออกมาจากบ้าน
แล้วลุงก็ก่อเหตุฆ่ายกครัวสามศพภายในบ้านนะฮะ
เล่าย้อนแบบนี้ก่อนเดี๋ยวมาดูความคืบหน้าคุณผู้ชม

เลขที่แปดสิบเอ็ดอยู่ที่หมู่สามตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่ครับ
ข้างบ้านของบ้านหลังนี้เขาเปิดเป็นจุดรับซื้อเศษยางพารา
ในบ้านเนี่ยที่ห้องโถงเนี่ยที่บริเวณหน้าตู้วางทีวีเนี่ย
ทีวียังเปิดอยู่เลยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมทีวียังเปิดอยู่เลย
เพราะก่อนเกิดเหตุเขานั่งดูทีวีกันอยู่
หลังจากนั้นไปเจอศพของผู้เสียชีวิตสามศพ
ศพแรกคือนายจรูนดวงขวัญอายุห้าสิบห้าปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเสียรับซื้อเศษยาง
เป็นคนมีฐานะพอสมควรในพื้นที่
แล้วเขายังทำหน้าที่เป็นร่างทรงอีกด้วยเป็นอาชีพเสริม
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่ไปเจอเนี่ยนะคะ
คือบาดแผลถูกยิงด้วยปืนที่ขมับขวาหนึ่งนัด
กระสุนทะลุขมับซ้ายแล้วก็ที่มือขวายังกำปืนลูกโม่
ขนาดจุดสามแปดหนึ่งกระบอกก็เนี่ยน่าจะเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุ

ที่สองคือนางเรนูอายุสี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นภรรยาเขาแต่เป็นภรรยาใหม่นะ

ใช่ค่ะสภาพตอนที่ไปเจอเนี่ยก็คือสวมเสื้อแขนสั้นสีครีม
งผ้าถุงกระจมอกนอนตะแคงขวาจมกองเลือด
โดนยิงที่ลำคอทะลุท้ายทอยหนึ่งนัด
แล้วก็ที่แขนขวาอีกหนึ่งนัดนะคะ
ศพที่สามก็คือเด็กชายพงศกรอายุสิบสองปี

ใช่ค่ะส่วนเด็กวัยสิบสองเนี่ยคือสภาพก็ยังสวมเสื้อยืด
คอกลมแขนสั้นนุ่งกางเกงขาสั้นลายดอก
แล้วก็ถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่ศีรษะหนึ่งนัด
แขนซ้ายแล้วก็แขนขวาข้างละหนึ่งนัด

เราได้ฟังจากปากของเด็กชายเอนามสมมุติ

รอดตายมาเล่าให้กับตำรวจฟังแบบนี้

ตัวเขาเองเนี่ยตัวน้องเอเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่ที่ครัวหลังบ้าน
ส่วนสามคนพ่อแม่ลูกนั่งดูทีวีกันอยู่ที่ห้องโถงของบ้าน

มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดปั้ง

เห็นลุงเนี่ยนะเอาปืนยิงเมียก่อน
แล้วก็นอนตายจมกองเลือดอยู่ตรงนั้น
แล้วกำลังจะเดินไปยิงลูกชาย
ซึ่งลูกเดี๋ยววิ่งเข้าไปในห้องนอน

กลับเข้าไปกินข้าวที่ครัวเดี๋ยวนี้เข้าไปที่ครัว
เด็กชายเอก็ตกใจวิ่งเข้ามาในครัวฮะ

จากนั้นพอตัวเองเข้าไปในครัวก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัดในห้องนอน

เห็นนายจรูนเอาปืนจ่อศีรษะตัวเองอยู่
แล้วก็ไล่ให้เด็กชายเอออกนอกบ้านไปซะ
หลังจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นอีกนัดเป็นนัดที่สาม

หลังจากที่ยิงลูกชายไปเป็นศพที่สอง

ทีนี้ตำรวจไปสอบถาม

พี่ชายเขาเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตเดินอยู่แล้วนะ
ตอนนี้ก็รักษาอยู่รับยามากิน

คนแรกคือแม่ของเด็กที่เสียชีวิต

ซึ่งเป็นนางสาวเรนูผู้ตายอีกหนึ่งศพเนี่ย

ที่บ้านนี้เนี่ยจะอยู่กันก็มีลูกชายแล้วก็หลานชาย

พี่ชายเขามีปัญหาเครียดอะไรมาก่อนหรือเปล่า
เพราะไม่เคยพูดปัญหาให้ใครฟังเลย

พอพี่ชายเองเรื่องของการเงินก็ไม่มีปัญหา

ใช่ค่ะแต่ทีนี้ญาติก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะ
น้องสาวของนายจรูนเนี่ยพอเขาก็บอกว่า
ตัวภรรยาคือนางสาวเรนูเนี่ยเขาก็ยัง
ออกไปทำงานในอำเภอ

หลังจากที่คบหาอยู่กินกันมาเนี่ยนะ
คือตัวภรรยาก็ไม่ได้ลาออกมามาอยู่ที่บ้าน
ยังคงเดินทางไปทำงาน
แล้วทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าทำให้นายจรูนเนี่ย

ขู่เอาไว้บอกว่าเดี๋ยวจะยิงให้หมดทั้งบ้าน
ทีนี้มันมีประเด็นด้วยคุณทัศนาอีกประเด็นนึง
ก็คือตัวนางสาวเรนูเนี่ยนะเขา

ก่อนเกิดเหตุวันหนึ่งเนี่ยตัวนางสาวเรนูเนี่ยกลับ
ไปดูลูกที่เกิดจากสามีเก่า
ก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้หรือเปล่าที่จะเป็นปมเป็นประเด็น
ให้นายจรูนไม่พอใจว่าอ้าวทำไมยังต้องไปดูแลลูกที่เกิดจากสามีเก่า

หลังจากนั้นเลยมาก่อเหตุหรือเปล่า
เพราะอย่างที่บอกค่ะจริงในบ้านเนี่ย
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นสภาพคือทีวงทีวีอะไรก็ยังเปิดไว้
แล้วบ้านนี้เขาก็มีกล้องวงจรปิดด้วยนะ
ถูกต้องนะฮะอย่างที่เห็นภาพเมื่อสักครู่กล้องวงจรปิดยังคงทำงานอยู่นะครับ
ไฟกล้องมันยังคงติดอยู่นี่ภาพนี้นะฮะ
แต่พอลองไปเปิดกล้องดูย้อนหลังกลับไปมันมีเรื่องน่าสงสัย
เพราะว่ามันไม่เจอภาพช่วงที่เกิดเหตุบันทึกไว้เลย
แต่กลับมีภาพที่ทั้งคู่นอนเป็นศพอยู่แล้ว
ก็เลยแปลกใจว่าอ้าวแล้วภาพมันหายไปได้ยังไง
ต้องนำกล้องไปตรวจสอบอีกทีนึงว่าภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดเหตุมันหายไปไหน
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเชิญตัวญาติกับเด็กชายเอ

เพื่อคลี่คลายปมในการสังหารโหดในครั้งนี้ว่า

ทำไมภาพถูกลบไปช่วงที่มีการก่อเหตุทำไมจับภาพไม่ได้
นะครับ ทำไมมาอีกทีนึงมาเจอตอนที่แบบเป็นศพเรียบร้อยแล้ว

ทีนี้บรรยากาศช่วงเช้าเนี่ยนะคะญาติก็มีการรับศพของนายจรูน
แล้วก็ลูกชายคือเด็กชายพงศกรมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดโพเรียงที่ตำบลกระบี่น้อย
ส่วนศพของภรรยานางสาวเรนูเนี่ยนะคะ
ก็ญาติก็รับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดถ้ำโกบที่ตำบลหน้าเขาอำเภอเขาพนมที่จังหวัดกระบี่นะคะ
ทีนี้เราก็ไปถามต่อไปถามผู้ใหญ่บ้านครับ
นายสมเนธดวงขวัญอายุห้าสิบหกปีเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ของที่นี่ก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะฮะเขาเป็นญาติกับผู้ตายแหละนะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจรูนก่อเหตุขึ้นมาเพราะอะไร
แต่ญาติก็สงสัยว่าน่าจะเกิดจากอาการป่วยทางจิตกำเริบ
เพราะผู้ตายรักษามาสามสี่ปีแล้ว
ตัวเขาเองนี่แหละเป็นคนขับรถพาจรูนไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ชื่อว่าโรงพยาบาลสวนสรานลมเป็นประจำ
นายจรูนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เคยมีอาการคุ้มครั่งเลย
บางช่วงที่มีอาการป่วยแรกก็กินยารักษาตลอด
ก็ไม่เคยขาดยาไม่มีอาการคุ้มครั่งให้เห็นเลย
ปัญหากับนางเรนูมีหรือเปล่าเชื่อว่าไม่น่าจะมี
เพราะทั้งคู่รักกันดีเขาเห็นแบบนั้นว่าสองคนนี้รักกันดี
นักข่าวก็บอกว่าในส่วนของภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพตอนนั้น
ทำไมมันหายไปในช่วงของหลังการเกิดเหตุ
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเรื่องของทางเทคนิคหรือเปล่า
กล้องมันหยุดบันทึกภาพไปนานแล้ว
แต่พอมีแรงสั่นสะเทือนจากเสียงปืนอาจทำให้กล้องมันกลับมาทำงานได้ก็หลัง
ก็ทำให้บันทึกภาพแค่ช่วงของการเสียชีวิตไปแล้ว
ภาพที่เกิดการยิงมันบันทึกไม่ได้
แต่ว่าต้องมีการตรวจสอบย้อนหลังว่ากล้องนั้นมันทำงานปกติหรือไม่อย่างไร
หรือมีคนตั้งใจมาลบภาพในส่วนนั้นออกไปหรือเปล่านะครับ